เราเจอของของคนอื่นที่ไม่ใช่ของเรา
หล่นอยู่หรือวางทิ้งไว้เราทำยังไงฮะ
เอาไปคืน เอาไปคืนเขานะครับ
คราวนี้เป็นกระเป๋าของนักธุรกิจชาวกัมพูชา
ซึ่งเป็นถึงประธานธนาคารแห่งชาติ
เขาเดินทางมาบ้านเราปรากฏว่าทำกระเป๋าหาย

พอเจอกระเป๋าพอสืบค้นว่าเป็นกระเป๋าของใคร
รองผู้กำกับการหนึ่งกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว

นำกระเป๋าของนายชูวันนักอายุ สี่สิบสี่ ปี
ประธานธนาคารแห่งชาติกระทรวงการคลังและเศรษฐกิจประเทศกัมพูชา

เอาไปคืนให้ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแบบเซอร์ไพรส์
ก่อนกลับ ก่อนกลับนะฮะซึ่งภายในกระเป๋าสตางค์
มีบัตรเครดิตของธนาคารกัมพูชา
ธนบัตรสกุลดอลลาร์และธนบัตรกัมพูชาและเอกสารอื่น
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ประสานไปยังสถานทูตกัมพูชาประจำประเทศไทย
ประสานสถานีตำรวจนครบานต่างเพื่อหาเจ้าของ
แล้วก็มีการประสานไปยังกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองสองและสายการบิน
ทราบว่าเจ้าของกระเป๋าเป็นชาวกัมพูชา
และกำลังจะเดินทางกลับประเทศ
จำได้หรือเปล่าทำหายที่ไหนครับ ใช่ครับ

เจ้าของก็ตกใจในความดีเหมือนกัน
ไม่คิดว่าจะกลับบ้านตัวเองอยู่แล้วคือ

โดยเจ้าของกระเป๋าบอกว่าดีใจมากที่ได้ทรัพย์สินคืน
ตอนที่ทราบว่ากระเป๋าหายคิดว่าคงไม่ได้คืนแล้วล่ะ
แต่เมื่อถึงเวลาจะเดินทางกลับประเทศ
มีเจ้าหน้าที่นำทรัพย์สินมาคืนให้

ที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นด้วย
ปกตินี้ตัวเองและภรรยาจะเดินทางมาพบแพทย์
เพื่อตรวจเช็คร่างกายที่ประเทศไทยเป็นประจำ

ทั้งงานด้านธุรกิจทั้งเรื่องของการติดต่อต่าง
รวมถึงการมาตรวจร่างกายที่บ้านเราด้วย

ก็คิดว่าคงไม่ได้แล้วล่ะ

ใช่ค่ะก็เป็นเรื่องราวดีนะคะ

เวลาเจอกระเป๋าโดยเฉพาะของนักท่องเที่ยวเวลา

แล้วเขาก็ชื่นชมไม่ใช่เฉพาะชื่นชมคุณคนเดียวนะคะ
ชื่นชมประเทศไทย เรื่องนี้สำคัญนะคะ